คุณผู้ชมครับหนึ่งในยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาความยากจนของภาครัฐ
ก็คือโมเดลเอาการตลาดมานำการผลิตนะครับ ซึ่งที่โรงงานผลไม้อบแห้งจังหวัดเชียงราย
ได้เริ่มนำร่องในเรื่องนี้แล้วด้วยการแนะนำเกษตรกรที่ปลูกผลไม้โดยตรง
เน้นคุณภาพที่โรงงานต้องการก็ทำให้เกษตรกรขายผลไม้ได้ในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดถึงร้อยละห้านะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสุริมั่วครับ
หนึ่งในห้าของยุทธศาสตร์แก้จนของรัฐบาลคือการเพิ่มขีดความสามารถภาคการเกษตร
ด้วยการให้เอกชนช่วยขับเคลื่อนในการให้ข้อมูลด้านความต้องการของตลาด
ก่อนที่จะไปแนะนำให้กับเกษตรกรผลิต เรียกว่าโมเดลตลาดนำการผลิต
โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรการเกษตรหรือทกศ.
ผลไม้ผู้ผลิตและจำหน่ายผลไม้อบแห้งคือหนึ่งในโมเดลการตลาดนำการผลิต
สตอเบอรี่มะม่วงมะขามมันเบอรี่และอีกสารพัดชนิด
ผลไม้เหล่านี้ถูกรวบรวมผลผลิตมาจากเกษตรกรโดยตรงค่ะ
จังหวัดเชียงรายนะคะเป็นจังหวัดทางภาคเหนือค่ะทำให้มีผลไม้เมืองหนาวที่หลากหลาย
อย่างที่เห็นนี้นะคะก็เป็นหน้าของสตอเบอรี่ค่ะที่ทางบริษัทบ้านผลไม้รับซื้อมาจากเกษตรกร
โดยให้ราคาสูงกว่าตลาดร้อยละห้าทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแรงจูงใจในการปลูกผลไม้คุณภาพ
ก่อนจะนำไปทำผลไม้อบแห้งคุณภาพค่ะ
สตอเบอรี่ลูกโตถูกนำมาคัดและล้างให้สะอาด
ก่อนนำไปจัดเรียงในตระแกงก่อนเข้าสู่กระบวนการอบเป็นผลไม้แห้ง
ซึ่งการแปรรูปนี้ช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรได้หลายเท่าตัว
และเป็นการสร้างตลาดใหม่ที่สร้างรายได้ให้ตั้งแต่เกษตรกร
การจ้างงานในชุมชนไปจนถึงผู้ประกอบการ
ที่สำคัญจะมีการเฉลี่ยคืนกำไรให้กับเกษตรกรตามคุณภาพสินค้าอีกด้วย
เกษตรกรที่ที่เข้าใจคุณภาพนะครับเราก็เราก็จะมีการประกันราคา
ไม่ราคาขึ้นขึ้นลงแค่ไหนเราก็ไม่จะสนใจ
ตกลงกับเขาแล้วก็คือราคานี้ก็คือราคานี้
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะได้ผลประโยชน์เขามีความมั่นใจว่าเขามีรายได้แน่นอน
ถ้าคุณภาพสินค้าเป็นแบบนี้นะครับตามที่เขาตามที่เรากำหนดไว้

ฉะนั้นสมาชิกที่จะมาจะมาทำงานกับเราก็ต้องเข้าใจ
ใช่ครับเพราะว่าเราผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเราต้องการวัตถุดิบที่มีคุณภาพเหมือนกัน
เราเราไม่ใช่ผู้วิเศษที่จะเอาอะไรมาทำก็ได้ให้เป็นของดี
ฉะนั้นเราต้องได้ของดีมาเพื่อจะทำของดีนะครับ
สำหรับโมเดลการตลาดนำการผลิตธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
จะเร่งดำเนินการให้ครบทั่วประเทศภายใน สาม เดือน
ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้มีรายได้น้อยได้มีความมั่นคงในอาชีพมากขึ้น
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน